ข้าวไข่จวยของน้องบลุ๊กลินค่ะ
คุณผู้ชมไปดูต่อที่หนุ่มหล่อคนนี้กันหน่อยดีกว่า
ระดับพระเอกเลยพี่ป้องนวัดค่ะคุณผู้ชม
นี่นอกจากเป็นพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงแล้ว
ความฮอตแบบระดับพระเอกอย่างนี้นะคะ

ตามเข้าไปค่ะนี่ไปไหว้ขอพรเลย
ขุนช้างขุนแผนดังนักใช่ไหมเรื่องนี้
ตอนนี้นะฮะไปไกลสุพรรณบุรีเลยค่ะ
พาทัวร์คุ้มขุนแผนหน่อยแหมเดินแบบชิวเลยนะ
รวมไปถึงห้องนอนขุนแผนด้วยค่ะ

ป้องสนใจเป็นพิเศษเลยคุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อนะว่าเฮียป้องแกจะมีมุมนี้
จะเป็นห้องอะไรนั้นตามพี่ป้องไปเลยจ้า
อาร์มน้องออยครับตอนนี้พี่อยู่เราอยู่ตรงเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ที่คุ้มขุนแผน และที่นี่เขาเห็นเสี่ยงเซียมซีกันเป็นที่นิยมมาก

ใช่ครับประมาณนั้นว่ามีเลขเด็ดอะไรอย่างงี้ก็เอาไปขอหวยกันครับ
อะเรามาแล้วนะสักหน่อยสักหน่อยนะครับ
นย์อะให้คุณผู้ชมดูสามสองศูนย์นะฮะ ถ้าถูกแบ่งพวกเราด้วย ถ้าไม่ถูกตัวใครตัวมันครับผม
เราเซียมซีกับน้องอาร์มน้องออยได้สามสองศูนย์เราก็ มาหารับโชคกันนิดหนึ่งนะครับผม
นี่ไง ศูนย์สามสองก็ได้อะ แล้วก็สองศูนย์
แหม บังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้เออด้วยความว่าเป็นพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงช่องเรา
ถ้าไม่มีก็ศูนย์สามสองพี่ป้องว่าอย่างนั้น
ต้องโทษตัวเองสิซื้อเอง

ชอบมากครับเพราะว่าอย่างตอนแรกที่ตัดสินใจรับทำ
เพราะว่าเรื่องของคอนเทนต์เลยเป็นเรื่องของธุรกิจ
หลักพัน คือใครที่ตกงานเนี่ย
ถือเป็นการรายการที่ช่วยเหลือผู้คนด้วยนะฮะ